ที่เขาเจอกับสิ่งแปลกที่จังหวัดสระบุรี
คือมันมีงานวิธีเปิดอยู่เขากำลังจะเปิดงานดี
สุดท้ายไอ้คนที่เขานั่งดูช่วงพิธีเปิดไม่ดูแล้ว
ทำไมอะ ไปดูเรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้น

กำลังจัดกันเลยกับงานพิธีเปิด
ทีนี้ล่ะครับพอกำลังจะเปิดงานสุดท้าย
เฮ้ยคนไม่ดูแล้วทำไมอะเกิดอะไรขึ้น

เขาจัดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
นี่ระดับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
คุณมนัญญาไทยเศษมาเป็นประธานเลยนะ

อยู่ก็มีคนตะโกนมา
งูงูกินตับแก่

เลิกงานเลิกเลยไปดูตุ๊กแกดีกว่า
คือจะไปช่วยตุ๊กแกเหรอครับไม่ได้ช่วยนะครับ
แต่ไปดูงูเขียว งูเขียวกินตับแก่ โอ้โหคือมันเป็นความเชื่อไงว่า ค่ะ งูกินตับ
งูเขียวเนี่ยนะมันมักจะไปกินตับตุ๊กแก่เมื่อตุ๊กแก่มันมีอายุมากตับมันแก่
เขาว่าอย่างนั้นนะงูเขียวก็จะเลื้อยเข้าไปเพื่อไปกินตับมัน
เพื่อให้ชีวิตของตุ๊กแกนั้นยืนยาวต่อไปแต่นั่นคือความเชื่อ
แล้วมันไม่เกี่ยวกันเลย ไอ้งูเขียวเนี่ยมันกินตุ๊กแกเป็นอาหารอยู่แล้วนี่
กำลังขย่อนขย่อนขยุบ คุณผู้ชมที่กำลังรับประทานอาหารอยู่ในขณะนี้
ผมขออภัยด้วยนะครับภาพนี้ที่เราเอามาให้ดูนี่คือเป็นภาพในสารคดี
ไม่ได้เกิดขึ้นที่สระบุรีแต่ภาพที่เกิดขึ้นที่สระบุรีที่ผมให้ดูไปตอนแรก
คือมันม้วนต้วนเลยนะคือเราไปถามไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านงู
ก็คือคุณนิรุธชมงามค่ะ
เขาเล่าว่าความจริงแล้วเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวอะไรเลยกับที่งูเขียวมันไปกินตับตุ๊กแก
มันจะกินก็คือกินตุ๊กแกนี่แหละ ครับ มัน ไม่ได้ตับแก่
ใช่แล้วครับไม่ไปกินตับแก่ให้เมื่อยหรอกครับ
คือเวลามันกัดไปที่ตุ๊กแก่มันก็จะต้องรัดถูกไหมใช่
รัดเพื่อให้เหยื่อเนี่ยอ่อนแรง ปัญหาคือมันเกิดเวลาตรงที่ว่าเวลาจะขย้อนกินเข้าไปมันก็ต้องกินทางหัวถูกไหม จ้ะ
งูเนี่ยถ้าเกิดไปกินทางหางเดี๋ยวขาเดี๋ยวตัวมันจะติดกินไม่ได้
ทีนี้พอเวลามันจะงับหัวเกิดบางครั้งบางคราตุ๊กแกมันยังไม่ตายดี
มันก็เลยงับหัวงูเข้าให้ มันต่อสู้ไง มันต่อสู้
พอคนเท่าคนแก่คนโบราณเห็นแบบนั้นปุ๊บก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าอ๋องูเลื้อยเข้าไปในปากตุ๊กแก่
เพื่อไปกินงูตับตุ๊กแก่
นั่นคือเป็นที่มาไงว่าทำไมงูเขียวไปกินตับตุ๊กแกจริงแล้วไม่ใช่บางทีตุ๊กแกมันสู้สู้งูเขียว
ไม่ต้องดูแล้วภาพนี้ขนลุก

เอ้าคือมันเป็นเรื่องของธรรมชาติน้องใบ
นี่อันนี้น่ากลัวกว่าอีก

เราก็ทำรายการมาด้วยกันตั้งนาน
ตกใจ ยังเห็นคุณทีไรตกใจทุกที ยังไม่ชินอีกเหรอ ตกใจตัวเอง